ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นครปฐมกันดีกว่า
ด้วยการเพิ่มบรรยากาศการกินก๋วยเตี๋ยวที่มันดูสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะ

สปาเท้าด้วยปลา สปาเท้าเลี้ยงปลา
เป็นแบบว่าสปาตอสไปเลย

มาดูกันดีกว่าบรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม
ลูกค้าไม่ต้องหาร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ห้อยตรงไหนปลาก็มาหมดเลยจ้า
น้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมร้านอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน
พอระดับน้ำมันหนุนสูงก็ต้องได้รับผลกระทบแหละ
หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ก็เห็นใจนะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าจิตนะคะ
อยู่ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วฟ้าอำเภอนครชัยศรี

ตอนที่ทีมข่าวไปถ่ายภาพนี้
มีน้ำท่วมในร้านสูงประมาณหัวเข่าอะคุณ
หัวเข่าก็คือสามสิบกว่าเซนได้เนอะ
ใช่ไหมลูกค้าเนี่ยก็ยังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันแบบชิวแบบเนี้ย
แล้วบอกว่าก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง

เจ้าของร้านค่ะคุณป้าพรกมลปรางเปรมปรีเนี่ย
คุณป้าบอกว่าถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมแบบนี้
แต่ว่าทางร้านขอพลิกเลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ลูกค้าที่มานั่งกินในช่วงนี้คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศใหม่
เพราะว่าจะมีปลามาตอดเท้าไปด้วย
ขณะที่คุณนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยป้าจิตเปิดขายปกติเลย
ครับ แม้ว่าจะ น้ำท่วมนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าฉีไม่ ปิด
ใช่แต่ว่าไม่ปิดนะคะบางคนพาลูกพาหลานมาด้วย

โอ้โหรักน้ำรักปลา
ก็เนี่ยโยนให้มันให้อาหารปลาโยนขนมปงขนมปังให้ปลา

คุณค่ะก็หลายคนก็ชื่นชอบบรรยากาศมันก็ได้อีกฟิลนึง
คือต้องยอมรับว่าเขาก็อยู่กับแหล่งที่มันติดกับน้ำ
ก็อาจจะวิถีชีวิตเป็นแบบนี้ด้วยอาจจะคุ้นเคย
แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องใช้คำนี้นะคะ
ส่วนเมนูของทางร้านก็มีให้เลือกเยอะแยะหลากหลาย

เอาไปสัมผัสบรรยากาศชิวกันได้เอามาให้ดูกันนะคะ
เปิดขายปกติ ค่ะ
แต่มันเหมือนอยู่ร้านหนึ่งที่แบบครั้งก่อนที่น้ำท่วมมากแล้วเขาดัง
ร้านหมูกระทะแถวทางฝั่งนนทบุรี เออนั่นก็ดังเลยเพราะน้ำท่วมป้าคนนี้ก็ได้รับอานิสงส์จากน้ำท่วมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ ใช่